จุดเริ่มต้นน่าจะมาจากการเรื่องทวงของ อืม

แล้วก็มีการไล่วิ่งไล่กวดกัน

อีกฝั่งหนึ่งฮะคนขับรถสองแถว โอ้โห

มีการไล่ทำร้ายกันแถวๆหน้าห้างแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชครับ
คุณประชามณีโรธฉายแชร์คลิปเหตุการณ์
ขณะที่มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังถืออาวุธในมือยาว
ไม่แน่ใจว่าเป็นมีดดาบหรือว่าเป็นท่อนไม้นะครับ
และผู้ชายอีกคนหนึ่งนั้นก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ
คนก่อเหตุลูกศรสีแดงจิ้มอยู่ถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
คลิปมันจะสั้นหน่อยนะฮะเดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ

มีคนหนึ่งวิ่งหนีลูกศรสีเขียวไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งลูกศรสีแดง
เห็นไหมฮะเมื่อกี้วงกลมสีแดงในมือไม่รู้เขาถืออะไรมันยาว
บางช่วงมันเหมือนมันเล่นไฟด้วยนะมันแวบขึ้นมาเนี่ยนะฮะ

ยังไม่ได้ระบุเหตุการณ์ว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรรายละเอียดก็ยังไม่ได้มากนัก

มีคนไปแสดงความเห็นกันเยอะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวห้างย่านอ่อนนุช
เป็นเหตุทะเลาะกันระหว่างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างและคนขับรถสองแถว
ล่าสุดครับนักข่าวลงพื้นที่ไปครับที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าไอ้คลิปที่แชร์กันอยู่ที่เห็นกันเนี่ยนะ เป็นการทะเลาะกันของคนขับรถสองแถว
มีเรื่องกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นนั่นแหละ
คาดว่าทะเลาะกันเรื่องโทรศัพท์แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียดเรื่องนี้มันเป็นยังไง
เห็นอีกทีก็วิ่งไล่กวดกันอยู่แล้วลองฟังครับ
เหตุการณ์ก็คือเรื่องโทรศัพท์ประมาณนั้นครับ
ผม เออที่ตีอันนี้คือเป็นสองแถวกับวินหรือว่า สองแถวกับมอไซค์ไม่แน่ใจว่าวินไหมครับ
ตำรวจสนพระโขนงนะครับเจ้าของพื้นที่ให้ข้อมูลว่าคนก่อเหตุทั้งส
กับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นเพื่อนกัน
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะคุณน้ำแข็งคุณขวัญและคุณผู้ชม ค่ะ
คนขับสองแถวไปยืมโทรศัพท์มือถือ
จากเพื่อนที่วิ่งวินรับจ้างแล้วไม่คืน
อ้าวยืมมาเราไม่คืน
ก็เลยมีการไปทวงพอไปทวงคืนเฮ้ยเมื่อไหร่จะคืนที่ยืมไป

ผู้ชายที่วิ่งวินรับจ้างก็เลยวิ่งไล่ทำร้ายตามที่เห็นในคลิป
แล้วไปทุบกระจกรถสองแถวเสียหายด้วย
น่าจะมาจากเรื่องยืมของเพื่อนแล้วไม่คืน

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ต้องเน้นย้ำและเตือนแบบนี้นะฮะ ค่ะ